ที่จังหวัดตรังครับมีคุณยายคนหนึ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่สี่สิงหาคม
เพราะว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับอายุ แปดสิบเอ็ด ปี
ถัดมาหลังจากนั้น สี่ วันคุณตาวัย แปดสิบเจ็ด ซึ่งครองรักกับคุณยายมา หกสิบ กว่าปี

บอกว่าเป็นความรักนิรันดิรักอมตะสงสารยาย
ไม่อยากให้ยายเขาไปเหงาอยู่คนเดียวคุณตาขอตายตามด้วยครับ

คุณยายบุญมีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีครับเป็นชาวบ้านอำเภอนายงจังหวัดตรัง
เสียชีวิตเมื่อสี่สิงหาคมคุณยายป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับ
จากนั้นคุณตามาศอายุ แปดสิบเจ็ด ครับเศร้าโศกเสียใจ
สั่งเสียลูกหลานลูกสะพ้ายญาติญาติบอกว่า
สงสารยายเขาอยากไปอยู่กับยายทำใจไม่ได้
ถ้าตาไม่อยู่ร้องไห้ได้นะแต่อย่าทะเลาะกัน

ครองรักกันมา หกสิบสี่ ปีกว่าครับ
หลังจากนั้น เก้า สิงหาคุณตาก็จากไป
วันหลังจากที่คุณยายเสียชีวิต
คุณออสซี่ดนรวีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่วัดควนศรีนวลครับ
สถานที่จัดงานศพร่างคุณตาและคุณยาย

และลูกสะพ้ายบอกว่าคุณยายป่วยโรคมะเร็งปอด

ตอนแรกก็ยังพอจะดูแลตัวเองได้ทำกับข้าวให้คุณตากินได้
แต่พอเข้าสู่เดือนที่สองอาการเริ่มหนักขึ้น
ก็เลยต้องพาไปรักษาที่โรงพยาบาล
กลับมานอนพักฟื้นอยู่ที่บ้านของลูกสะพ้าย
ห่างจากขนำหรือว่าเพลิงพักที่คุณตาและคุณยายเขาอยู่เนี่ย
ไม่ไกลไม่ไกลสิบเมตรเองครับ
คุณยายเริ่มป่วยหนักขึ้นจนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
คุณยายป่วยหนักคุณตาก็กินข้าวได้น้อยลง

สิงหาตอนเที่ยงห้าสิบแปดนาทีคุณยายเสียชีวิตที่บ้าน
คุณตาพอรู้ข่าวบอกกับลูกหลานเลย
บอกตาไม่อยากอยู่แล้วสงสารยายเขา
กลัวยายเขาจะเหงาอยากไปอยู่เป็นเพื่อนยาย
ถ้าไม่อยู่แล้วเนี่ยอย่าทะเลาะกันนะ
แล้วคุณตาก็กินข้าวได้น้อยจนแทบจะไม่กินเลยครับ
อยากกินแต่ก็กินไม่ได้
้อนให้กินก็จะคลายออกแล้วก็ไม่ลุกออกไปจากเตียง
ขับถ่ายทุกอย่างอยู่บนเตียงหมดเลยครับ
จากที่เคยเดินเข้าห้องน้ำเองได้นะครับ
จนกระทั่งสองทุ่มเก้าสิงหา
คุณตาก็ตะจากไปอย่างสงบ
ทุกคนคาดว่าคุณตาอาจจะตรอมใจและเสียใจ
ที่ต้องด่วนจากลากับคนรักที่ครองรักกันมา หกสิบ กว่าปีครับ
เร่งเร่งเมื่อวันที่
เมื่อวันที่แปดนั้น อ่า
ปีไปซึ่งแกบอกปีว่า
ซึ่งแกบอกว่าไม่แล้ว

ลูกหลานเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาคุณตาคุณยายไม่เคยทะเลาะกันรุนแรงเลย
โอเคลิ้นกับฟันมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ
เวลานอนก็จะนอนที่ขนำหลังนี้นะครับ
คุณตาคุณยายก็อยู่คลองรักกันมา
เวลาคุณตาเขางอนอารมณ์เสียคุณยายมีวิธีง้อนะครับ

ทำกับข้าวที่คุณตาชอบเอาไปง้อ
ลูกหลานก็รู้สึกถึงความรักความสุขที่ทั้งคู่มีให้กัน
ที่ผ่านมาพ่อและแม่จะเลี้ยงลูกห้าคน

ก็คือหมายถึงคุณตาคุณยายนั่นแหละตอนสมัยยังหนุ่มยังสาว
คุณดูภาพนี้สิครับเห็นไหมฮะ
ไม่ว่าจะอายุมากแค่ไหนแต่ก็ยังดูแลกันและกัน
คลิปผมตัดผมดูแลความหล่อให้กับคุณตาโดยคุณยายนะฮะ
ในภาพสบายๆแบบนี้ใส่ชุดกระโจมอกอาบน้ำ

พ่อและแม่และคุณตาคุณยายทำงานหนัก
เพื่อจะได้ให้ลูกหลานได้อยู่สบายครับ

ไปดูในขนำยังเจอเสื้อของคุณยายแขวนอยู่

ยังคงอยากจะเห็นเสื้อสัมผัสผ้าที่คุณยายเขาเคยใช้เคยใส่
นี่ก็เป็นเรื่องราวของความรักความผูกพันนะครับ

ตามความเชื่อเขาบอกว่าปกติจะตั้งศพที่บ้านสามวัน
สิงหาคมระหว่างที่ลูกหลานจะย้ายร่างคุณยายไปที่วัดจู่มีลมแรง
เต็นท์ที่จัดงานเนี่ยแทบพังลงมาเลยนะฮะ
ไม่รู้ว่าคุณยายจะมาสื่อบอกว่าไม่อยากจากคุณตาไปไหนหรือเปล่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกหลานก็เล่าให้ฟังแบบนี้
วันนี้ทางครอบครัวทำพิธีชาปนกิจร่างของคุณตามาศและคุณยายบุญมีแล้วนะครับ
ก็จะเห็นภาพบรรยากาศที่วัดที่เข้าแถวทยอยวางดอกไม้จันทร์
แล้วก็ส่งคุณตาคุณยายไปสู่สวงสวรรค์
ตอนนี้ลูกหลานเชื่อว่าทั้งคู่นั้นได้ไปอยู่ด้วยกันในโลกหลังความตาย เรียบร้อยแล้ว
แสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณตามาศและคุณยายบุญมีด้วยครับ
คุณผู้ชมอาจจะกำลังซึ้งอยู่กับความรักของคุณตาคุณยายที่ครองรักกันมานานหลายสิบปี